เหตุการณ์นี้ค่ะผู้หญิงเอาตังค์เกือบครึ่งแสนนะ

แล้วปรากฏว่าเงินมันไม่เข้าไป
มันไม่ได้เข้าระบบมันไม่ได้เข้าบัญชี

มีผู้ชายคนใหม่มามาต่อแถวจะฝากตังค์เหมือนกัน
โอ้โหคุณเรื่องแบบนี้นี่เขาจะได้คืนไหม
ในร้านเลยนะ ใช่ค่ะลองดูคลิปนี้หน่อยค่ะ
โอ้โหเธอร้องไห้ เลยร้องไห้ด้วยความอะไรฮะ ร้องไห้ทำไมอะ
ดีใจค่ะ และที่นับอยู่เป็นปึกปึกปึกอะ เออ
เงินทั้งหมด สี่หมื่นเก้าพันสามร้อย บาท
คุณผู้ชมเคยไหมฮะเอาเงินไปใส่เครื่องฝากอัตโนมัตินะ
แล้วเงินหย่อนเข้าไปในช่องแล้วช่องมันปิดแล้ว
สลิปออกมาแล้วแต่ปรากฏเงินไม่เข้าบัญชี
และพี่ผู้ชายคนนี้ บางคนไปแซว
พี่ขอโทษนะพี่ไม่ได้อะไรนะบอกพี่หน้าโหดนะ
แต่โคตรใจดีเลย ใช่ โคตรใจดีเลยอะ
ที่เอาเงินมาคืนเขาอะ ใช่ค่ะ
แต่เอาจริงนะคุณคือเวลาไอ้ที่มันปิดไปแล้ว
เขานับตังค์อยู่ใช่ไหมเครื่องมันนับตังค์อยู่
ถ้าเกิดว่าอันไหนแบงค์ไหนไม่ผ่าน
มันก็จะเปิดเครื่องมาแล้วก็ให้เราเอาแบงค์ใหม่ใส่
แต่ว่าถ้าเกิดกรณีสลิปออกมาแล้ว
จริงระบบมันจะต้องเสร็จสิ้นสมบูรณ์แล้วไหม

เหตุการณ์นี้ค่ะคือพลเมืองดีคนนี้เนี่ย

แล้วเห็นไงว่าโอ้ยข้างหน้าน่ะมีเงินอยู่เป็นปึ๊งเลย สี่หมื่นเก้าพันสามร้อยครับ
เรื่องราวมันเกิดขึ้นตั้งแต่เมื่อวานค่ะ
ที่อำเภอตากฟ้าที่นครสวรรค์

แล้วมารู้ทีหลังว่าเฮ้ยไอ้เงินที่มันคาอยู่ที่ตู้อะ

แล้วนี่ตอนติดต่อขอคืนเนี่ยนะแบบดีใจมากมอบกระเช้าให้กับพี่
พ่อค้าขายอะไรนะขาย ไก่อะ เออ ใช่ค่ะ ไก่ เออไก่ทอดฮะ
มันเด้งมาร้อยหนึ่งหนูก็คิดว่ามันอะส่งเข้าบัญชีพี่เขาแล้ว
เพราะว่าทุกทีอะมันจะปิดแล้วมันก็จะเด้งมาที่มันเกินใช่ไหมคะ
แล้วมันก็จะส่งใบสลิปมาให้แล้วทีเนี้ย
สลีปมันออกปุ๊บหนูก็คิดว่าเออมันคงเด้งเข้าของพี่แล้วหนูก็เลยไม่เอะใจอะไร
ตอนนี้รู้สึกยังไงบ้างมันจะเด้งคืนมาที่หลัง
โอ้โห เธอเธอพูดผิดนะเรื่องปรายศนีย์เด้งออกมาไม่ใช่
สลิป ใช่ เธอจะหมายถึงสลิป
บอกว่ามีใบที่มันไม่สามารถฝากได้มันก็เด้งออกมาแล้ว

แล้วเธอก็ออกไปจากตู้รับฝากเงินตรงนั้นนะฮะ
กระทั่งนะคุณนะพอเงินไม่เข้าบัญชีเธอนอนไม่หลับทั้งคืนเลย

พอตอนเช้าได้ข่าวว่ามีคนเจอเงินแล้วมีคนติดต่อมา

ใช่ ค่ะ แล้วก็คนที่เก็บเงินได้เนี่ยนะคะ พี่พ่อค้าที่บอกว่าหน้าโหดเนี่ยนะ น้ำตาไหล เลย
พี่สุชินโหมดตานพ่อค้าไก่ทอดพลเมืองดีคนนี้นี่แหละค่ะ

ใช่แล้วก็บอกว่าเอาจริงนะผมก็กำลังจะทำธุรกรรมอยู่
ในช่องฝากมันมีตังค์อยู่ผมยังบอกแฟนอยู่เลย
แล้วผมก็เลยแจ้งไปทางเพจเล่าข่าวชาวตากฟ้าเป็นเพจประจำอำเภอค่ะ
ให้ตามเจ้าของเงินหน่อยเพราะว่าผมรู้เลยอะ
ถ้าเป็นของผมแล้วมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ผมก็คงนอนไม่หลับเหมือนกัน
แล้วพอเขาประกาศตามหาเจ้าของเนี่ยนะ
ก็เขาบอกให้มาติดต่อขอรับคืนได้เลยมีคนมาคอมเมนต์เยอะ
มาชื่นชมเยอะบอกพี่สุชินพี่สุดยอดมากเลย อะ ใช่ ครับ

เรื่องนี้จบลงด้วยดีนะพี่สุชินคืนเงินให้กับน้องจอยสุนิสา
พนักงานขนส่งเอกชน สี่หมื่นเก้าพัน กว่าบาทก็ได้รับเงินกันเรียบร้อยแล้ว
แล้วก็มีการมอบกระเช้าให้กับพี่สุชินแบบนี้ค่ะ